อีกสักที่ฮะไปอิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องและที่สำคัญวิวดี
ได้ดูปลาเป็นหมื่นตัวเลยนะ ไอ้ปลาที่ผมบอกคือปลาอะไร
ตามไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับอยู่ในตัวเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
นี่ครับร้านป้าบุญคาเฟ่เนื้อที่เขาย้ายใหญ่สิบห้าไร่อะ
แล้วเขาจัดสวนเป็นแนวธรรมชาติ อะคุณดูนะนั่งตรงเนี้ย
แล้วคุณจะได้เห็นปลาคาร์ฟ เป็นหมื่นตัวเลยครับ โอ้เต็มเลย
ให้อาหารได้ด้วยครับ แต่อย่าโดดลงไปเล่นนะ เออน่ารักจังครับ
ครับผม เอางี้ละกันครับคุณผู้ชมครับเพลิดเพลินกับการเดินชมสวน
แล้วก็ดูปลาคาร์ฟใช่ไหมไปอร่อยกันด้วยทางร้านแนะนำ
บอกถ้ามาต้องสั่งสเต็ก นี่ น่ากินอะ นี่หมึกผัดไข่เค็ม นี่ น่ากิน
ทุกร้านตอนนี้ต้องมีหมดแล้วแต่ละร้านรสชาติแตกต่างกันไป
โอ้ยนี่นี่ห่อหมกมะพร้าวอ่อน สุดยอด ห่อหมก ทะเลมะพร้าวอ่อน มาในลูก มะพร้าว
ค่ะและนี่คือ ร้อน เนื้อตุ๋นหม้อไฟ มีแกงคั่วหอยลาย นี่ไง
แล้วยังมีอาหารอื่นๆอีกมากมายให้ได้กินกัน จอจอแม่จอแม่ เออ อุ้ยจอ
เอาร้านเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าจนถึงสักห้าทุ่ม
จะบอกแบบนี้เช้าแปดโมงถึงสิบโมงเขาจะขายเป็นเบรคฟัส
ว้าว อยู่กับพี่มีเบรคฟาสต์น้องเลย นะไปกินอาหารเช้ากัน ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้รับจองโตนะเขาอยากให้ลูกค้าที่มาเนี่ยมาก่อน
ตั้งอยู่ถนนสายสามสิบหกมุ่งหน้าจากกระทิงลายไปทางระยองสอบถามเส้นทางก็เบอร์โทรขึ้นให้
โปรโมชั่นจัดให้แล้วบอกไปเลยว่าดูจากรายการตลอดข่าว
รับส่วนลดพิเศษ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจ่ายด้วยบัตรเครดิต

บัตรเครดิตเขาก็รับ แต่ถ้าคุณจ่ายด้วยเงินสด ค่ะ
เงินสดมีไหมหรือจะโอนอะ สิบเปอร์เซ็นต์เอาไปเลย

ลดพิเศษแบบนี้จนถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ
ลืมไปแล้วบอกว่ามาจากตลอดข่าวค่ะจะได้รับส่วนลดด้วยนะจ๊ะ

อร่อยกันต่อเลยคุณผู้ชมที่จังหวัดราชบุรี
จะพาคุณผู้ชมไปกินขนมไทยหายากร้านนี้เลยนะคะ
จะว่าเป็นร้านก็ว่าได้หรือจะเป็นการรวมกลุ่มก็ว่าได้เช่นกันนะคะ
เป็นสาวกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรพอเพียงบ้านห้วยขวาง
อยู่ที่ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
กำลังขมักเม่นทำขนมเทียนสลัดงาค่ะ
โดยมีคุณอังคณามีแก้วสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจเนี่ย
เล่าให้นักข่าวฟังบอกว่าสูตรขนมเนี่ย
ศึกษามาจากยูทูปนะแล้วก็ค่อยเรียนรู้กัน
จนกระทั่งได้มาทำเป็นขนมเทียนสลัดงา
ต้องบอกเลยนะว่าขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากใช้เวลานาน

ทางกลุ่มเห็นว่าขนมเนี่ยมันเป็นขนมโบราณ

ก็ช่วยกันทำแบบนี้ค่ะ
ขายในราคาเพียงแค่สี่บาทเท่านั้นนะราคาถูก รสชาติอร่อยหน้าตาน่ารับประทาน
ใครสนอกสนใจแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เบอร์เอาไว้ใต้ใต้จอเนี่ยเนี่ยขึ้นมาแล้วนะคะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ โทรสั่งซื้อเลยนี่ โทรเลย
ขนมไทยโบราณขนมเทียนสลัดงา มันน่าจะกรุบกรอบมันนะ เออ
ด้วยนะผมว่านะ ใช่งาไงมีทั้งงาขาวงาดำ
มีประโยชน์แล้วก็ห่อใส่ใบตองแบบนี้ กินไปทั้งใบตองเลยได้ไหม
คือเคี้ยวไปแล้วกินไม่ได้แล้วคายออกมา
ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ผมชอบกับการแบบห่อของเขา
แล้วก็มีไม้กลัดเอาไว้ แบบธรรมชาติดั้งเดิมเลย

ขายเป็นจริงเป็นจังอะ อุดหนุนกัน อร่อย ชอบ